พาไปดูนะครับผมต้องถามก่อนเลย
เขาใหญ่บอกเลยใครรู้ใครใหญ่
เขาใหญ่ ใครใหญ่อะ

บ้านเขาใหญ่แล้วคุณมีอะไรใหญ่ไหมคะ

แต่ที่จะพาไปดูเนี่ยคุณจะได้รู้จริงเลยว่า
ที่เขาใหญ่เนี่ยอะไรมันใหญ่

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคุณเชอรี่ว่าใหญ่ไหมล่ะ

เจ้าช้างตัวใหญ่ตัวนี้โอ้โห

แต่ว่า อย่างที่เห็น
มันนอนขวางถนน

โอ้โหตัวมาเริ่มเลยอะ
เล่นนอนขวางถนนแบบนี้ใครก็จะขับผ่านได้ล่ะครับ
คือเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานตรวจเรด้าอยู่บนเขาเขียวเขต

ทีนี้ตอนไปเจอคือกำลังขับรถไป

สุดท้ายไปเจอกับเจ้าช้างตัวนี้ โอ้โห นอนสบายใจ เฉิบ ค่ะ นี่ไง อ้าว

ทำไงรู้ไหมเดินมาข้างหน้าส่วนคนขับรถไม่รอช้า
ถอยสิครับรออะไร
ไปกวนใจเขาไงก็เขานอนอยู่มันวันหยุดเออ

แต่แนะนำว่าถ้าเจอ ช้างแบบนี้คุณอย่าไปเข้าใกล้ ค่ะ
อย่าไปรบกวนมันคือมันอันตรายมาก
แต่เจ้าตัวนี้สงสัยจะอารมณ์ดีหน่อยคือนอนเต็มที่
พอมันตื่นมาปุ๊บมันไม่ออกอารวาสมันไม่มีอาการตกมัน
พอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็เดินกลับเข้าป่าแต่โดยดี
ส่วนคนขับรถคนนี้เขาก็เดินแล้วก็ขับรถผ่านไป
ก็เห็นแบบนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยเจ้าตัวนี้มันมีชื่อนะ
ก็คือเจ้างาทองอายุประมาณสามสิบปี
คือน่าจะเป็นขาใหญ่อยู่แถวนี้
ขาใหญ่จริง พี่ของพี่เขาล่ะก็ต้องถอยให้พี่เขาหน่อย
ดิฉันอยากรู้ว่าคนโพสต์ไปทำงานทันหรือเปล่า
เจ้าช้างตัวนี้ตื่นขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงอะน้องเชอรี่
ก็อย่างที่พี่อาร์มบอกเนาะถ้าเจอช้างแบบนี้อย่าไปขับรถใส่เขานะ
อย่าไปบีบแตร่ใส่เขาด้วยนะอันตรายทางที่ดีคือ
ตั้งสติแล้วถอยรถออกมาก่อนนะคะ
เกิดช้างมันตกมันขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยุ่งเลยนะ

เออแค่หน้าคล้ายเฉย